อยากให้คุณผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ

ตอนนี้ความเห็นของชาวเน็ตนะคะความเห็นของชาวเน็ตแตกเป็นสองฝ่าย
เรื่องของเรื่องคือมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนำคลิปมาโพสต์บอกว่า
เธอโดนรีสอร์ทที่จังหวัดสงขลาที่เธอไปเข้าพัก
ไล่ออกจากรีสอร์ทตอนกลางดึก

ก็คุณทำผิดกฎสุดท้ายโต้เถียงกันขึ้น
และท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์ไปจบที่โรงพักค่ะ

อืมพี่กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคก็มีนะพี่

ช่องแปดมาสิบหกคน อ้าว
พี่แล้วแล้วหนูถามพี่หน่อย
สิบหกคนที่มานอน
เรื่องนี้ดีกว่าเอาเราจะกลับก็กลับอยู่ทะเลาะกันทำไม

คือเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่ว่า

แล้วแล้วหนูมีหลักฐานไหมที่พี่แหลงมาพี่
พูดกลับไป ตั้งแต่พี่เดินเข้ามาเลยเนี่ยในคลิปเนี่ยมีพี่หมดเลย

พี่แล้ว พี่พ่อแม่กูกลับหมดแล้ว
ที่พี่บอกว่า มา อ่าขอฟังขอหนูพูดหน่อย ก็เข้ามาแล้ว อะ

เออ ไปเรียกโรงพักเลย เก็บเงินอะไรคุณนะ ตอนนี้ผมไม่ได้เก็บเงินอะไรคุณเลยที่ที่มาใช้บริการที่เกินตรงนั้นน่ะ เร็ว

พ่อแม่ยังไม่ได้นอนเลยแล้วคือแบบว่า

พ่อแม่ยังไม่ได้นอนเลยแล้วเราพาพ่อแม่มากินข้าวนี้ เกิดอะไรขึ้น มันยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอะ คุณผู้ชมเล่าให้ฟังเจ้าของคลิปเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ เออ
เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คค่ะ
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าเธอไปพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลา
ตอนที่โทรติดต่อเข้าไปเนี่ยตอนแรกจะจองห้าห้อง
เธอก็เลยอาจจองสี่ห้องนะคะ
ห้องอ้าวมันไปกันหลายคน
ห้องให้พักห้องละสองแปลว่าทั้งหมดพักได้แปดคน
แต่ทีนี้จำนวนสมาชิกมันเกินเธอก็เลยตัดสินใจบอกว่า
งั้นไม่เป็นไรวันนั้นวันเกิดคุณแม่ของเธอ
เธอก็เลยไปหาคุณแม่ที่รีสอร์ทจะให้คุณแม่พัก
ส่วนตัวเธอเองเดี๋ยวจะกลับไปนอนที่บ้าน
ก็มาทานข้าวที่รีสอร์ทแห่งนี้มานั่งคุยกันค่ะ
แจ้งบอกว่ามันมีเคอร์ฟิลล์นะ
ห้ามชุมนุมให้กลับภายในสี่ทุ่ม
เจ้าของรีสอร์ทสุดท้ายแล้วนี่ค่ะ
เธอบอกว่ามาไล่มาไล่เธอออกจากรีสอร์ท
พูดจาก็ไม่ดีใช้อารมณ์เหนือเหตุผล
ไม่รับฟังเงินไม่รับฟังใดทั้งสิ้นเลยนะคะ

สรุปเธอบอกว่าไม่คืนเงินสักบาท
อันนี้ในมุมของลูกค้านะคะโพสต์ยาวแบบนี้ค่ะสรุปให้สั้นนะคะ
แล้วเธอมีการโชว์แชทที่มีการแชทไลน์
คุยกันระหว่างฝั่งเธอนี่ค่ะคุณผู้ชม

ขอต่อรองได้ไหมขออยู่กับคุณแม่แป๊บนึง
ส่วนทางรีสอร์ทบอกไม่ได้ประตูปิดสี่ทุ่มเดี๋ยวจะติดเคอร์ฟิลล์นู่นนี่นั่น
แล้วเธอบอกว่าเฮ้ยเคอร์ฟิลล์สงขลามันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ทางรีสอร์ทบอกว่ามันยังไม่แจ้งออกมาเป็นทางการ
เพราะฉะนั้นต้องทำตามกฎ อันนี้สองมุมนะคะ
ทีนี้สรุปแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนหัวค่ำใช่ไหมคะ
ลากยาวไปไม่ต้องนอนแล้วเพราะสุดท้ายต้องไปโรงพักทั้งคู่ค่ะ
แล้วมันมีอีกคลิปหนึ่งถ่ายไว้ตอนสักประมาณตีห้าสิบห้านาทีนี่
คลิปนี้ลูกค้าถ่ายไว้ค่ะไปอยู่กันที่โรงพัก
ปรากฏว่าเจ้าของรีสอร์ทไล่ออกมาจริงนะคะ
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างแจ้งความกันฝ่ายเจ้าของรีสอร์ทแจ้งความอะไรคะ
ข้อหาบุกรุกค่ะ ข้อหาบุกรุกเลยนะคะ
ข้อหาบุกรุกที่ทางเจ้าของคลิปพาพ่อแม่มาทานข้าวในรีสอร์ทของเขา
แต่ในมุมของลูกค้าบอกฉันจะบุกรุกได้ยังไง
ก็ในเมื่อหนึ่งค่าที่พักฉันจ่ายเต็มทุกบาท
ค่าอาหารฉันจ่ายเต็มทุกบาทฉันไม่ได้มากินฟรี
เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเสียเงินเสียเวลาเสียสุขภาพจิต

บอกแบบนี้นะคะในมุมของเธอนะในมุมของเธอนะลูกค้านะ

ก็คุณทำผิดกฎหมายขออภัยทำผิดกฎของรีสอร์ท
ก็คุณลูกค้าทำผิดกฎของรีสอร์ท
ทางรีสอร์ทบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหนึ่งธันวานะคะ
แขกเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยจองมาสี่หลัง

แต่เช็คอินตอนแรกมาแปดดีหรอกนะคะ
สุดท้ายมีญาติตามมาสมทบอีกสิบเอ็ดคน
กลายเป็นว่ารวมเข้าพักสิบเก้าคน
คนลูกค้าขอทานอาหารแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะกลับ

พนักงานจะปิดประตูแล้วปรากฏว่ายังไม่มีใครกลับเลย
ก็เลยขอให้คนที่ไม่ได้พักเนี่ยกลับ

แต่แขกไม่พอใจมีการไลฟ์สดต่อว่า
ทางรีสอร์ทตอนแรกขอให้ลบโพสต์เพื่อตัดปัญหาที่เกิดขึ้น
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะให้ห้องพักฟรีหนึ่งห้อง
แปลว่าสี่ห้องที่จองไปจ่ายแค่สามฟรีหนึ่งห้อง

เหมือนคลิปแรกที่ทะเลาะกันเนี่ยนะคะ

ลูกค้าที่เข้ามาคุณก็ต้องทำตามกฎตามกติกา

ลูกค้าจะเข้ามาคุณต้องแจ้งกติกาให้ชัดไหม

แต่ล่าสุดค่ะเมื่อคืนทางเจ้าของคลิปออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แจ้งบอกว่าขอขอได้ไหมสังคมอย่าเข้าใจพวกตนผิด
เพราะพวกตนไม่ได้ทำผิดกฎกติกาอย่างที่รีสอร์ทอ้าง

และไม่ได้รับเงินชดเชยคืนด้วยที่สำคัญ
คืนนั้นไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะ
มันรู้สึกว่ามันไม่ได้รับไม่ได้รับความเป็นธรรม

แล้วที่สำคัญคือเราไม่ได้ได้รับค่าชดเชยใด
ใช่ ก็คือว่า คือบาง คนน่ะ เข้าใจผิด เลยนะ เราจ่ายเต็ม

แล้วก็เข้าใจว่าทางทางรีสอร์ทให้เงินมาให้เราแล้ว
ชดใช้ค่าค่าเนาะค่าเสียหายไม่ เราแล้วแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ใช่
เราไม่ได้เงินจากรีสอร์ทสักบาท เดียว ใช่
ไม่ได้เงินใดๆค่ะทุกคน
เราไม่ได้นอนซะด้วยซ้ำ ใช่ อืมเราไม่ได้ นอน
เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยแจ้งข้อหาบุกรุก
แต่ทางลูกค้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีรายงานข่าวนะคะ
ว่าแจ้งกลับเนี่ยในข้อหาอะไร นะคะ อืม ครับ